มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าโหดนะคะอีกหนึ่งคดีค่ะเกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็คือมีคนไปพบศพผู้ชายสองคนถูกมัดติดกันเลยนะ
แล้วก็ถูกเผานะคะแต่ยังไม่ได้ระบุว่าเผาทั้งเป็น
หรือยิงก่อนแล้วค่อยมาเผาเนี่ยนะคะหลังจากนั้นค่ะตำรวจนะคะตรวจสอบหลักฐานต่าง
คาดว่าน่าจะทำเป็นขบวนการน่าจะมีหลายคนสำหรับกลุ่มคนร้าย
ล่าสุดนะคะพบว่า น่าจะมีประมาณสามคนแล้วจับกุมตัวได้แล้วสองคนนะคะ
หนึ่งในนั้นคือนายวิรัตแก้วทองพันธ์หรือแววอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวในบ้านพักเลยนะคะเขาอยู่ที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่
หลังจากที่เขาไปก่อเหตุฆ่าผู้ชายสองคนชื่อว่านายอนุชาสสุภานิษฐ์
และนายประเสริฐธรรมรักษาค่ะแล้วก็มัดศพติดกันเผา
เอาไปทิ้งชายป่าข้างบ่อขยะเทศบาลนครหาดใหญ่ จากการตรวจสอบบ้านของนายแววค่ะ
ไปเจอหลักฐานสำคัญนะคะ กองเลือดมีลักษณะเอาดินกลบอำพรางไว้
มีรถกระบะต้องสงสัยหนึ่งคันรวมถึงรถจักรยานยนต์ที่อาจจะใช้ในวันก่อเหตุอีกหนึ่งคันค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวรับสารภาพว่าก่อเหตุฆ่าทั้งสองคนจริงใช้ปืนยิงก่อนทั้งคู่
แล้วก็มัดศพติดกันเอาไปเผาอำพรางค่ะเขาเล่าให้ฟังฟังแบบนี้นะคะ
พฤติการของเขาที่ทำเป็นกลุ่มในแววก็คือตัวเขาเนี่ย
ก่อเหตุยิงในปูนหนึ่งในผู้เสียชีวิตส่วนเพื่อนอีกคนชื่อว่านายเอ็กซ์
ยิงในบอยก่อนที่จะขับรถเอาทั้งสองร่างมัดติดกันไปเผาอำพราง
โดยมีในบ่าวอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนในแก๊งช่วยตัดไม้ไผ่
ใช้สำหรับเป็นเชื้อเพลิงในการเผาแต่ตอนนั้นตัวเขาเองในแววเนี่ย
ยังให้การสับสนเรื่องเวลาในการก่อเหตุฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ไม่ตายตรงนี้สองคนเลยใช่ไหมนะยิงทั้งสองคนเลยว่ายิงคนเดียว
ไม่ว่า อีกคนนึงอีกคนนึงยิง อีกคนนึงทำยังไง คนนัด ยิงคนละนัด
เป็นไม้อะไร แล้วออสไม่เคยจบกับใคร ไม้จริงเนี่ยเอามาจากไหนอยู่ที่นี่เหรอ ไม่เคยจบกับใคร
เนี่ยไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่ ห้าหกห้าหกเจ็ดอัน
ไม้ไผ่ตัดตัดไว้ที่นู่นแหละ ริมคลองริมคลอง ที่นู่นเหรอ
ส่วนปมได้ข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้นะคะมาจากเรื่องเงินสามหมื่นบาท
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเงินนี้เป็นของใครที่มีปัญหากันเนี่ย
สามหมื่นบาทและระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
สังเกตสีหน้าเขานะนี่ในแววเขาไม่ได้มีสีหน้าสลดเลยนะ
และยิ้มด้วยนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ไม่มีความกังวลเลยนะคะ
สำหรับในแววประวัติเขาไม่ธรรมดาค่ะเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ตำบลควนลัง
เคยตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนี่เป็นแฟมภาพเก่านะคะ
คดีนี้คือคดีอุ้มฆ่านายพีรณัฐหรือโอ๊ตนายโอ๊ตเป็นสายของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีหกศูนย์ค่ะ เขาฆ่าแล้วก็จับไปยัดท่อ
กว่าจะมีคนไปเห็นเหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะคะแต่สู้คดีหลุดค่ะ
ซึ่งมีสาเหตุมาจากเรื่องของยาเสพติดเช่นเดียวกันกระทั่งหวนกลับมาค้ายาเสพติดอีกครั้ง
แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าเผาสองศพตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการควบคุมตัว
ผู้ต้องหาไปค้นหาของกลางเพิ่มเติมนะคะส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ถูกระบุ
ชื่อว่าในเอ็กซ์อยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะ